สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศในเช้าวันนี้พร้อมๆกันนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหลายพื้นที่ในเมืองไทยของเราสภาพอากาศก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยมีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้อุณหภูมิจะเย็นลงนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ถึงแม้ว่าในระยะนี้ฝนจะลดลงแต่ก็ยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ

มาดูในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กันก่อนครับ
ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนก็คือ
ได้พัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง
เคลื่อนที่ออกห่างเมืองไทยของเรา
ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับล่าสุดตอนนี้
นะครับแล้วก็ล่าสุดตอนนี้จากการตรวจสอบจาก
พยากรณากาศไทยรัฐทีวีสามารถที่จะพัฒนาความเร็วลมกลายเป็นไซโคลนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยจากการคาดการณ์ทิศทางของไซโครนลูกนี้เนี่ยนะครับ
คาดการณ์ว่าไซโครนลูกนี้จะเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเบี่ยงไปทางเหนือเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
โดยในช่วงวันอังคารหน้าไซโคลนลูกนี้ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่บริเวณประเทศอินเดียนะครับ
แถวอ่างธรประเทศคาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งบริเวณดังกล่าวในช่วงวันอังคาร
ใครที่จะเดินทางไปอินเดียแล้วก็บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของพื้นที่ประเทศอินเดีย
ต้องระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์ของไซโครนลูกนี้ด้วย
แน่นอนครับจากอิทธิพลของไซโครนลูกดังกล่าวนี้
จึงสามารถให้จะดูดเอากลุ่มฝนที่ปกคลุมในเมืองไทยของเรา
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ออกไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
จึงทำให้หลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นจะลดลง

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ตอนบนจนถึงตอนกลางก็จะมีฝนตกเป็นระยะ
เนื่องจากอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาว
อีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองในพื้นที่ภาคใต้ก็คือ
ขณะนี้มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งหย่อม
ซึ่งก่อตัวขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างครับ
แต่ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้มีการคาดการณ์ว่า
หลังจากนี้ก็จะสามารถพัฒนาความระลมแล้วก็พัฒนากลายเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่เช่นเดียวกัน
จะมีการเคลื่อนที่เบี่ยงไปด้านบนนะครับ
ก็คือไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
การว่าจะส่งผลกระทบในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของกัมพูชาทางตอนล่างของเวียดนาม
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ซึ่งคาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับในช่วงกลางสัปดาห์หน้า ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องติดตามสภาพอากาศรวมถึงติดตามเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับ
นี่คือสถานการณ์เรื่องของฝนนะครับที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยของเรา
ในขณะที่ความหนาวเย็นตอนนี้อย่างที่บอกแล้วครับว่า
หลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิทั่วไทยนั้นจะเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าตอนนี้เองปัจจัยสำคัญอย่างบริเวณความกดอากาศสูงนั้น
ยังคงแผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ตอนนี้เนี่ยนะครับพบว่า บริเวณที่มีอากาศหนาวเนี่ยนะครับ
ปกคลุมมาแตะบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคเหนือ

วันนี้ถ้าหากเปรียบเทียบกับเมื่อวานอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง

วันนี้ต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียตนะครับ
พื้นที่สีเขียวก็คือบริเวณที่มีอากาศเย็นสบาย
อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
ปกคลุมเป็นวงกว้างทั้งในพื้นที่ภาคเหนือทั้งภาคภาคอีสานทั้งภาคภาคกลางนะครับ
เกือบทั้งภาคมีอยู่บางส่วนเท่านั้นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
ยังมีพื้นที่สีเหลืองปรากฏอยู่ก็คือมีอากาศอุ่นเล็กน้อยนะครับ

เพราะว่าอุณหภูมินั้นจะดิ่งลงไปอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียต
สังเกตพื้นที่สีฟ้าน้ำเงินดีนะครับ
สังเกตว่ามีการแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนบนของภาคเหนือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
นั่นก็หมายความว่าลมหนาวนั้นก็จะเริ่มมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวมากยิ่งขึ้นนะครับ
ในขณะที่บริเวณตอนกลางในวันพรุ่งนี้นั้นยังคงอุ่นเล็กน้อย
แต่ว่าน่าจับตามองนะครับในวันเสาร์คาดการณ์ว่าลมหนาวนั้นจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ต่ำสุดในวันเสาร์คาดการณ์ว่าอาจจะดิ่งไปอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียต
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับ
ส่วนภาคอีสานั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียต

แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือพื้นที่สีเขียวครับ
มีการแผลลงมาแตะจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ถ้าหากเป็นแบบนี้จริงเราก็จะสามารถสัมผัสลมหนาวกันแบบเต็มที่
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ยังไงใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วประเทศไทย
เหนือทั้งใต้ทั้งอีสานทั้งตะวันออก
ช่วงนี้สภาพอากาศแปรปวนนะครับตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็วางแผนการเดินทางดีๆนะครับ
เพื่อที่จะทำให้ความแปรปวนของสภาพอากาศนั้นไม่เป็นผลต่อความสุขที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป